มีคุณลุงคนหนึ่งอายุหกสิบปีแล้ว

เมาทีไรเกะกะอารวาสคลุ้มคลั่งไปทั่ว
โอ้โหเขามีนักดื่มประจำหมู่บ้านแบบนี้เลยเนอะ

โอ้ย อืม นี่ จ้างมาเตอร์ ชื่อคนอะ บ้าตาม กินเหล้ามากี่ขวดลุง คุณแล้วสวด เอาไปทำอย่างเดียว มาต้อง
นี่ฮะ กว่าจะได้ตัว นี่ช่วงแรกๆนะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
ทีแรกเนี่ยตอนที่ตำรวจมาถึงเขาก็เนี่ยเดินไปตามบ้านชาวบ้าน
เมาอย่างเงี้ยเขาก็กลัวความไม่ปลอดภัยกัน

เนี่ย

พอมาถึงก็มาเจออยู่ข้างบ้านหลังนี้พอจะเข้าไปคุมตัว เดินหนีเข้าทุ่งนาไปนู่น
เข้ากลางทุ่งนาลัดเลาะออกถนน สุดท้ายใช้เวลาอยู่โอ้โหเป็นชั่วโมงนะครับ
กว่าจะคุมตัวไว้ได้ นี่เพื่อนบ้านบอกว่าลุงนิกแกเป็นคนโสดนะฮะอยู่คนเดียว
ดื่มเหล้าอย่างเดียวเหมือนกัน เวลาเมาก็เป็นอย่างที่เห็น ค่ะ
ชาวบ้านไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าใกล้นะฮะกลัวจะถูกทำร้ายนะครับ
ที่ผ่านมาชาวบ้าน ก็เดือดร้อนกัน แทบทุกวัน โอ้มีเบิด อื
นี่ฮะคือทาง ตำรวจบอกว่าหลังจากได้รับแจ้งจากชาวบ้านเนี่ย
ก็พยายามใช้ยุทธวิธีจากเบาไปหนัก

พยายามไล่ตามไล่ตามไล่ตามจนสุดท้ายคุมตัวได้
ก็เอาไปด้วยความเรียบร้อยดีกว่า ค่ะ